ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ มูขั้นเทพของเรานำคณะทัวร์ไหว้พระมายังจุดสูงสุดของภูเขาทอง
ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดไฮไลท์เลยก็ว่าได้ครับเพราะนอกจากจะกราบสักการะบูชา
และชมวิวโดยรอบกรุงรัตนโกสินทร์แล้ว ที่นี่ยังเรียกว่าสะดือเมืองอีกด้วยครับ
สังเกตจุดเล็กๆกลมๆที่อยู่บนภูเขาทองจุดนี้
คือเป็นหมุดโฉนดที่ดินของกรมแผนที่ทหารนั่นเองครับ
ตรงนี้คือที่บรมสารีริกธาตุคือที่ผมได้อธิบายว่า ถ้าเป็นหลักกิโลเมตร
หมายถึงว่าถนนเพชรเกษมลงใต้ใช่ไหม ถนนมิตรภาพไปทางอีสานเนี่ยนะ
ถนนแต่ละสายมันจะมีมันจะมีหลักกิโลเมตรที่ศูนย์แต่โฉนดที่ดินทุกแปลงเนี่ย
ศูนย์องศาของของโฉนดที่ดินเนี่ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้

เพราะฉะนั้นแปลว่าเนี่ยคือสดือของกรุงรัตนโกศิลป์
ตรงนี้เลยเหรอฮะ คนที่บอกผมคนแรกคือเจ้าคุณพระพรหมสิทธิ์

ศูนย์องศาหรือสดือของกรุงรัฐโกศินทร์อยู่ที่นี่

แล้วผมก็ไปออกรายการนั้นผมทำรายการทีวีเคเบิลทีวีหลายรายการบอกว่า
ใครอยากจะซื้อบ้านซื้อที่ตอนนั้นผมทำเรื่องซื้อที่ผ่านไงแบบอัศจรรย์เลยนะ
ไม่มีเงินฝากไม่มีคนค้ำประกันเนี่ยปรากฏว่า ใครอยากซื้อที่ซื้อซื้อบ้านได้นะให้ลองอธิษฐานที่นี่
พอประชาสัมพันธ์ไปได้ประมาณสักสี่ห้าเดือนนะ
เงินเต็มตู้เลยมาเปิดดูเงินเป็นฟ่อนเลยนะ

เขาขายที่ได้ อ๋อ

ตอนนี้ใครขายที่ไม่ได้ซื้อที่ไม่ได้ก็เอาสำเนาโฉนดเนี่ยนะมา
แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นความชอบทำข้าพเจ้า

ตอนนี้ทุกคนไม่เห็นแล้วเพราะว่าต้นไม้มันขึ้นเยอะ

เขามีการไปปั้นพญานาคาราช แล้วอ่อนช้อยงดงามมาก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
อยู่เนินเขาตรงนั้นอยู่เนินตรงนี้เต็มไปหมดเลยรอบเนี่ย
ที่พูดให้ฟังเนี่ยเป็นเพราะว่าที่นี่มีพญานาครักษาไง
เอาหรือยังพญานาคจะอยู่ในแม่น้ำภูเขาที่ศักดิ์สิทธิ์เจดี
นี่จำไว้นะนี่คือเคล็ดลับนะคนที่ไม่ได้เอาโฉนดมา
จำบ้านเลขที่ได้ไหม ว่าจะซื้อจะขาย หรือถ้าจำไม่ได้
ให้นึกบ้าว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยเห็นสะดุดตาอยาก
ซื้ออยากขาย นึกในดวงนึกในจิตลึกเดี๋ยวพอข้าพเจ้าขอขายบ้านเลขที่นี้ หรือบ้านตามรูปนี้แล้วก็นึกในดวงจิต ขอเทวดาจงรับรู้อนุโมทนา เดี๋ยวจะอธิษฐานให้ อุ้ย
สักขีกามิจรูเปหริสิคารตเตจันตริเค วิมา นี
โคนโตเทวสังคาโย ข้าแต่องค์เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตรักษาพระบรมบรรพต
ตลอดจนเทพยดาผู้รักษาสดือแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
อันมีพระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรีเจ้าพ่อเจตคุปต์เจ้าพ่อกรอง
และข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้
ข้าพเจ้ากำลังจะทำออฟฟิศที่ทำการ ที่ทำงานให้เรียบร้อยติดข้างค้างมานาน ถึงสามปี
จงสำเร็จถึงที่สมปรารถนาในปีนี้ตั้งแต่บัตรนี้โดยเร็วพลันก่อนสงกรานต์นั้นเถิน
ขอนายช่างคณะทำงานจงทำงานด้วยความเรียบร้อยเป็นผลดีไม่มีข้อบกพร่อง
ตามโฉนดหนังสือ สำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ โฉนดที่ดินนี้
มีความปรารถนาจะขายที่ดินนี้ ให้ได้ตามใจดังประสงค์
โดยการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ในการถือครองไปสู่ผู้มีกำลัง
ขอจงดลดวงจิต ให้แก่ผู้มีกำลังทรัพย์มาซื้อโดยเร็วพลันตามปรารถนา
ภายในสามเดือนนี้จงสำเร็จสมประสงค์
เจ้าของที่ดินจะได้มาร่วมบุญตามกำลังศรัทธาตามเจตจำนง
ด้วยว่าความศักดิ์สิทธิ์ปฏิหารแห่งองค์ของเทพเทวา
จากนี้ข้าพเจ้าทำบุญครั้งใดคาใดบุญนั้นจงสำเร็จแก่ท่านในทุกประการ
ให้เป็นกำลังเกิดปฏิหารประธานพรมายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในสิ่งที่เป็นมงคลจงเกิดขึ้นแก่กาย
นับตั้งแต่บัตรนี้ไปตลอดกาลนานเทิน

เอาละครับคุณผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แบบนี้ก็สุดแล้วแต่ว่าคุณผู้ชม
ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจกันเองนะครับ
มูกันให้ปังไปแล้วก็มาฟันทงดวงชะตาราศีกันต่อ
กับราศีตุลกันเลยครับ
ราศีที่อาจารย์พูดมาเสมอว่าดีนักดีหนาตลอดปี สองพัน
ราศีต่อไปคือราศีตุล

คือถ้าจัดว่าอันดับดีของดวงชะตาน่ะ
ดีหนึ่งประเภทหนึ่งราศีกัน

ประเภทหนึ่งดับเบิ้ลดี
ดีมากดีโคตรตุล

แสดงว่าราศีตุลเนี่ยดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว

ปีสองร้อยหกสิบราศีตุลดีแพ้ราศีกัน
ราศีตุลเมื่อปีที่แล้วเขาเป็นยังไงกันมาบ้าง

การงานค่อยรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับ
แต่การเงินยังติดขัดเพราะดาวเสาประกบอยู่ตรงหน้า
ความรักก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างให้ขัดเคืองในหัวใจ
พัดภาคไม่มีเวลาอึดอัดมีความทุกข์
ไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนรอเวลาให้ผ่านไปเดี๋ยวมันต้องดี
คือไม่ใช่ตุ๋นไม่รู้ตุ๋นรู้อยู่กับใจ
แต่พอเข้าปีสองพันหกสิบเอ็ด ราศีตุลดีเลย อันนี้ใหม่แล้วนะปีใหม่
ถ้าเกิดราศีตุลรู้อย่างที่ผมรู้
เริ่มต้นเปิดธุรกิจทำธุรกิจลงทุนในธุรกิจ
ทำข้อตกลงกับตัวเองที่จะทำอะไร
แล้วเริ่มต้นลันเกมตามความถนัดรุ่งโรดเลย

อันนี้คือรวมถึงทั้งราศีแล้วก็ลักษณะลักษณะด้วยใช่
เคครับ ความรัก สุขภาพ การทำงานยังไงบ้าง
ราศีตุลดาวพระฤหัสบดีโคจรทัพเรือนชะตา
ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่แปลว่าพ่อหมอรักอยู่ราศีตุลเลย

ดาวพระฤหัสบดีคือดาวประธานแห่งโชคลาภ
หรือบุญกุศลที่คนคนนั้นได้สร้างเนี่ย
โคจรเข้าทับราศีกันเมื่อปีที่แล้ว ปีสองร้อยหกสิบเอ็ดทับราศีตุล แล้วมี
เกณฑ์จะเลื่อนต่อไปในเรือนการเงิน เลื่อนต่อไปในเรือนที่ก่อให้เกิดความมั่นคง

จากนี้ไปสามสี่ปีตุลดียาว

อยากจะมีลูกมีอีกได้ไหม ในปีนี้ เหรอ ได้ โชเชะ โชเชะว่ะ ทายเลยนะหนุ่มจะมีลูกนะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพัน
หนุ่มจะมีข่าวดีที่สื่อโซเชียลกระจายข่าว หนุ่มน้ำยาดีมีลูกอีกแล้วเออ
เมียไหน อะเมย์ฟังเอาไว้ มันถามเมียไหน

เฮ้ยเราตัดทางทำไมอะพระไม่ดีแค่บางรูปพระดีมีมากมายแล้วก็ทำกับพระดีสิเราต้องเลือกถูกต้องไหมนี่คือความหมาย
เพราะพระเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เนี่ยมันแค่ผู้ใช้กิเลสและกรรม เราแค่อนุเคราะห์สงเคราะห์ แต่วัดและพระพระรูปนี้ดี เราทำดี
พระรุ่นนี้ไม่ดีแต่วัดที่เราสร้างยังยังประโยชน์ต่อเพื่อการบวชปฏิบัติมันคือ
สิ่งดีนี่คือความหมายทำต่อไป ต่อไป ราศี ที่บอกว่า โชคเลื่อนมาเหมือนกัน
ใช่ คือราศีพิจิก พิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังไงฮะ
หรือปีที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะ ลากเลือด คนเกิดราศีพิจิกนะ
ผมจะพูดให้ฟังนะ คนเกิดราศีพิจิกคุณผ่านพ้นปีสองพันหกสิบมาได้เนี่ย
คุณพ้นเคราะห์พ้นความตายพ้นการวิบัติพ้นความพังทลาย
ไปแล้วเขาเรียกดวงตกอะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น ผ่านมาแล้ว
มีแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพา เหมือนสุนทรภู่จรลีจากนครา
อยู่บนแผ่นดินไม่ได้นั้นหนาต้องล่องเรือไป เพราะอะไร นั่น
อาจารย์เล่านิทานเหรอ เอาต้องเล่าเหตุให้ฟังในอดีต
นี่เขาเรียกประสบการณ์ เว้ยอะไรเนี่ย เออ เอา ประสบการณ์โอเค เขาไปเรียนศึกษาวิชาดาราศาสตร์จากอาจารย์มาหรือเปล่าผม
เห็นเขารู้เรื่องหมดเลยนะเรื่องเนี้ย ฉันอ่านสคริปต์ เหรอ โอ้ฉันอ่านสคริปต์แม่นมาก
ใช่เหรอ หรือเขามีเขามีเกณฑ์ทางด้านเป็นหมอดูหรือไง มันไม่ได้คือ พระ
พนักท่านมดดำเนี่ยที่เล่นบ้าบ้าบ่ออะไรอย่างเงี้ย
เป็นพ่อหนุ่มชักนำเข้าใจไหมคือคือคือไม่ใช่เขาเป็นคนที่มี
ลัคนาธนูอาทิตย์สิงห์ลัคนาธนูเขาเป็นคนที่สะสมเนื้อหมอดู อะ บารมี
ความรู้องค์ความรู้เขาเข้าหานักปราศถามพระซอกพระแทรกถามดารา
ถามหมอดูหมอดูระดับโลกอีทีไปหามาแล้ว ความรู้มีความรู้

กลับมาแล้วกลับมาแล้วตกมาตั้งหลายปีลองไปลองไปดูนะ

เฮือกอีกเครื่อง เบิร์ดรีเทิร์น รีเทิร์น นี่ไงเบิร์ด

ทายังทาทายังมาใหม่

ไม่ดีไงมันดีแล้วอะ เออใช่มันดีแล้ว ต้องดีแล้วนะ โอเค เสริมล่ะเสริมล่ะ
คนดวงกำลังจะดีเนี่ยนะ ต้องทำอะไรในสิ่งที่ เราเห็นแล้วว่ามันไปไกล
คือดวงตกต้องไปทำเรื่องซ่อมแซม อืม ดวงดีก็ต้องทำเรื่องที่สร้างสรรค์ อืม
หนึ่งทุนการศึกษาเด็กนักเรียนที่หวังจะเป็นอนาคตของชาติเรียนดีแต่ขาดทุน ขาดทุนทรัพย์ช่วยเลยนะ
พระภิกษุสงฆ์ที่เรียนประเรียนธรรมหนึ่งถึงเก้าประโยควัดต่างๆมีกองทุนอุดหนุนส่งเสริมพระเนรให้เรียน
เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้เราได้เช็คดวงสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับแฟนๆรายการเลยและที่สำคัญเรามีโอกาส เช็คด้วยว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็จะเสริมดวงยังไงในปีนี้ เราผ่านไปแล้วแปดราศี
ถูกต้องครับนั่นก็คือวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมเนี่ยงดงามมากๆนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะครับที่ดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ
ที่สำคัญนะฮะเรื่องตำนานความศักดิ์สิทธิ์มีอีกเพียบ
พร้อมกับเช็คดวงต่ออีกสี่ราศีมีเคล็ดลับดีที่จะมาฟันทง
เดี๋ยวเรามาเช็คกันต่ออีกสี่ราศีอย่างที่พ่อหมอรักบอกนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราลากันไปก่อนกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้องมูไนท์